อย่ารักผู้ชายมากกว่าลูกในสายเลือด

เดี๋ยวจะให้ดูค่ะสภาพน้องนะน้องอายุสองขวบครึ่ง
คุณผู้ชมที่มีลูกมีหลานบอกน้ำแข็งหน่อย
เนี่ยรอยแบบนี้มันน่าจะเกิดจากอะไรได้บ้าง
เพราะว่าถามแม่เด็กแม่เด็กบอกว่าไม่ได้ตี

ล้มยังไง เหมือนตบแล้วมีเล็บ
ก็ไม่ได้ตบไม่ได้ตีไงคุณเบิร์ตเด็กมันล้มเอง
โอ้นี่รอยฟาดฟาดด้วย

ล้มเนี่ยล้มยังไงถึงจะเป็นรอยแบบนี้ โอ้เป็นแนวเลย
โอ้โหสงสารนะน้องคนนี้ค่ะมีรอยทั้งตัวจริง
ก้นหน้าเบ้าตาแขนขาป้าเด็กอะนะก็เลยร้องกับคุณกันจอมพลังบอกว่านี่
แหละเป็นฝีมือแม่วัยสิบเก้าปีแล้วก็พ่อเลี้ยงวัยยี่สิบสี่
ปีของเด็กเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ศรีราชาชนบุรีค่ะ
ส่วนที่เราไปคุยด้วยแล้วเบลอหน้าอยู่นี่คือ มีศักดิ์เป็น
คุณป้าของเด็กนะเพราะว่าเป็นพี่สาวแม่เมื่อกี้บอกว่าแม่
สิบเก้าใช่ไหมพี่สาวอายุยี่สิบเธอก็เล่าให้ฟังว่าปกติ
นะหลานน่าจะอยู่ที่บ้านตาทวดยายทวดที่เลี้ยงมาตั้งแต่
เด็กแล้วแหละเพราะว่าน้องสาวฉันเนี่ยคือแม่เด็กอะ
นะมีลูกตั้งแต่อายุสิบเจ็ด แล้วก็ไปมีแฟนใหม่แฟน โอ้โห
ใหม่ก็คือพ่อเลี้ยงวัยยี่สิบสี่ปีที่ถูกกล่าวหานี่แหละ
เมื่อวันที่ห้ากันยาแม่เด็กมาขอเอาลูกไปอยู่ด้วยที่
บ้านของผู้ชาย จนวันที่ป้าของเด็กไปรับกลับเฮ้ย อืม
ทำไมแม่เด็กมีพิรุษอะทำไมไม่ยอมให้ฉันเจอหน้าหลานอะ
คิดดูนะคุณผู้ชมเวลาเปิดประตูคุยกัน คือเขา ยังไง
เปิดแง้มอะดอมเปิดมาแง้มแล้วเอาขากั้น
เอาไว้เอาขากั้นเอาไว้ตรงประตูนะ กลัวจะเห็น
หลานอย่างนี้เหรอ ใช่ไม่ให้หลานออกมาเจอป้า แล้วตัด
สินใจเลยนะผลักประตูเข้าไป ผลักเข้าไปเห็นหลานอยู่ใน
สภาพที่แบบมีรอยเขียวช้ำแบบนี้แผลบางจุดยัง
แห้งเลยยังมีแบบเลือดเป็นสะเก็ดเลือดอยู่เลย
ค่ะตกใจมากโมโหมากก็เลยถามน้องไปเลยว่าเฮ้ยทำอะไร
กับลูกอะ น้องก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำอะไรแล้วก็บอกว่า
เฮ้ยอย่ารักผู้ชายมากกว่าลูกในเลือดในสายเลือดได้ไหม อืมอืม
ทีนี้ ทางแม่เด็กบอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำจริง
ไอ้ที่เป็นแบบเนี้ยเด็กมันล้มเองมันล้มแล้วมันก็เลย
เป็นแผลปิดประตูปั้งเลย ลองฟังดูค่ะ ถามแม่เขา
แม่เขาก็ไม่ยอมบอกเขาอ้างว่าลูกหกล้มเชื่อไหมคะ
เชื่อ เขาคงคิดว่าเราไม่รู้มันต้องขนาดนี้
คือเราอะเราตีไหมเราก็ตีแต่ว่าเราแค่ตีเหมือน
ตบมือเขาเพื่อที่ให้เขารู้ว่าแบบเอออันนี้มันผิด
นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าเราไม่ได้ถึงขั้นแบบทำให้
เขาเป็นร้อยอะไรขนาดนั้น
เขาไม่รู้เรื่องเลยค่ะเขาก็ยิ้มก็เล่นอะไรตามปกติ
ของเขาไป คุณกันจอมพลังนะแล้วก็ไปกับพมนะโอ้ย
ลงพื้นที่ไปหาเนี่ยแหละค่ะ ทางป้าของเด็กคนนี้จะเอา
ตัวเด็กเนี่ยไปตรวจร่างกายแล้วก็พาไปแจ้งความที่
สภศรีราชาจะให้ดำเนินคดีกับแม่วัยสิบเก้าปีแล้ว
พ่อเลี้ยงวัยยี่สิบสี่ปีจะรับเด็กไปดูแล จะให้เด็กไป
อยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วแล้วทำทำไงอะทางฝั่งพ่อเลี้ยง
ฝั่งแม่เด็กเจ้าหน้าที่จะส่งชุดสอบสวนลงพื้นที่
จะถามพยานแวดล้อมรอบบ้านด้วยแล้วก็จะเรียกทั้งคู่มา

คุณตาทวดกับคุณยายทวดเนี่ยบอกว่าเชื่อเลยว่าหลานโดนพ่อเลี้ยงทำร้าย
ที่ผ่านมานะพ่อเลี้ยงน่ะ
คือก็ดูรักดูเอ็นดู

แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ถามว่าแบบมันเกิดอะไรลูกโดนอะไรมา
แต่เด็กสองขวบกว่าเขาก็ยังสื่อสารยังอธิบายอะไรไม่ได้

เดี๋ยวจะไปอยู่กับแม่ไหมลูกมาอยู่กับแม่ไหม
เด็กตอบแค่ว่าไม่แล้วก็สายหัวนะคะ

สั้นทางโทรศัพท์บอกว่าตอนที่รับลูกมาอยู่ด้วย
เวลากลางวันลูกก็จะอยู่บ้านกับพ่อเลี้ยง
มีพ่อแม่ของพ่อเลี้ยงดูอยู่

ใช้มือตีตีตามมือตามก้นนั่นแหละ
ก็ดื้ออะพูดอะไรไม่ค่อยจะฟัง

ยืนยันนะคะว่าพ่อเลี้ยงไม่ได้ทำร้าย
และแผลต่างมันเกิดจากลูกชายล้ม

พี่ที่ตอนต้นตอนต้นข่าวนี้ที่ผมพูดไป
คือผมคาดการณ์จากที่ผมดูข่าวทำข่าว

ก็ดูออก เนี่ยแล้วมีลูก